คุณผู้ชมครับโซเชียลเขาก็แชร์คลิปโรงพักร้างในจังหวัดตาก
หลังจากชาวบ้านเดินทางไปลงบันทึกประจำวัน
แต่กลับไม่พบตำรวจเลยสักนาย

เจ้าหน้าที่สิฮะเจ้าหน้าที่ต้องอยู่ประจำ

แต่คราวนี้นะฮะทางชาวบ้านเขาจะไปแจ้งความ

เรื่องนี้นะฮะล่าสุดภูมิกับสพที่เกิดเรื่องยืนยัน

ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติการอยู่นะฮะ
เรื่องนี้เป็นยังไงเอาไปดูคลิปกันก่อนนะครับ ประจำอำเภอพระ เราก็รู้ได้ไง คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะดิฉันอยู่ที่หน้าสถานีตำรวจอำเภอพบพระนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพาชาวบ้านที่อำเภอพบพระมา แจ้งความนะคะ แต่ปรากฏว่าพอมาถึงที่โรงพักค่ะกลับพบว่า
ที่ตำรวจนะคะ ไม่มีใครอยู่ที่โรงพักเลย ซึ่งเป็นที่น่าแปลกใจมากนะคะ ข้างหน้าโรงพักค่ะ เขียนว่าเงินเดือนตำรวจมาจากภาษีประชาชน แต่เมื่อตำแต่เมื่อประชาชนนะคะมาที่จะแจ้งความกับตำรวจ
มาดูหน้าห้องพนักงานสอบสวนนะคะ

ภาษีประชาชนมาจากเงินมาจ้างตำรวจได้อย่างไรนะคะ
โอ้เชิญสาวคนนี้มาเป็นผู้สื่อข่าวของเราไหมนะ
ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่บริเวณด้านหน้าสถานีตำรวจภูทรพบพระ
เขาก็ส่องเข้าไปให้ดูตำรวจไปไหน
ชาวบ้านจะมาร้องเรียนมาแจ้งความอะไรเยอะแยะหลายคนเลย
ไม่เห็นมีตำรวจสักคนเลย

หรือไปกินข้าวหรือไปเข้าห้องน้ำ เป็นช่วงพักเที่ยง
หรือเปล่าเป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านกว่าห้าสิบคน
อำเภอเมืองพบพระรวมตัวกันเดินทางมาที่สพพบพระอำเภอเมืองจังหวัดตาก
เพื่อแจ้งความลงบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวน
เมื่อเข้าไปข้างในพบกับบรรยากาศที่โอ้โหเงียบเหงามืดเลยนะฮะ

ทั้งที่ตอนนั้นเป็นเวลากี่โมงรู้ไหมคุณ

ทำให้ชาวบ้านเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่ามาผิดเหรอ

เขาปิดไปแล้วโดยที่ไม่บอกชาวบ้านหรือเปล่า

เรื่องราวเหล่านี้เผยแพร่ในโลกโซเชียลคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีโทรศัพท์สอบถามเรื่องราวดังกล่าวไปยัง
พันธุ์ตำรวจเอกอโนไทยจินดามณี
ภูมิกับการสพพบพระ
ก็เจอตัวนะเจอตัวท่านเหมือนกัน
เจอตัวภูมิกับเหมือนกันอยู่ที่โรงพักเหมือนกัน

โดยในเวลาดังกล่าวมีตำรวจปฏิบัติหน้าที่

ตำรวจอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับตำรวจก็ได้แจ้งห้องวิทยุเนี่ยนะครับ
ว่ามีผู้มาจะมาลงประจำวัน

ก็อยู่ไปนั่งทานข้าวนะห่างจากโรงพักก็ได้มาสามสี่ร้อยเมตรนะครับ
โอ้โหไปกินข้าวนะฮะห่างจากโรงพัก
ก็สามสี่ร้อยเมตรก็ไกลเหมือนกันนะ

ทิ้งไว้คนหนึ่งเผื่อมีเรื่องฉุกเฉินอะไรอย่างนี้นะ

รับเรื่องกลับเข้ามาแล้วหลังจากกินข้าวเสร็จนะฮะ
ก็รับเรื่องจากชาวบ้านลงบันทึกประจำวันทันทีนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามผู้กำกับบอกว่าขณะนี้
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนร้อยเวรที่ออกไปกินข้าว
ว่าเข้าข่ายมีความบกพร่องการปฏิบัติงานหรือไม่
โดยจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ